และคุณผู้ชมอยู่กับผมทัศนัยโค้ทองครับ
ช่วงนี้จะนำคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้านะครับ

ซึ่งวันนี้มีนัดอ่านคำพิพากษาคดีสำคัญครับคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าเป็นคดีเรียกได้ว่าเป็นคดีประวัติศาสตร์
ก็ว่าได้ที่เกิดขึ้นกับวงการเรื่องของการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
เนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้ร่วมปีแล้วนะครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้ามร้อยหกสิบครับ
ณวันนั้นเนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นได้ออกรางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นหมายเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกครับ
แล้วก็มีหนึ่งบุคคลที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ห้าใบได้เงินไปสามสิบล้านบาท
คือร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือเรารู้จักในนามของหมวดจรูนนั่นเองครับ
หลังจากนำไปขึ้นเงินแล้วก็มีอีกหนึ่งบุคคลที่ไปแจ้งความกับตำรวจนะครับว่า
ก็คือนายปรีชาไข้ครวนหรือว่าคุณครูปีชาครับ
นำไปสู่การเป็นคดีความเรื่อยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงวันนี้ครับ
ปีกว่าแล้วนะครับมีการพิสูจน์เรื่องของพยานต่างมากมาย
ฝากฝั่งของครูปีชาเองนะครับ
ก็มีเรื่องของพยานมากมายแต่ว่า
ฝากฝั่งของหมวดจรูนเองก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นหมอว่าเขาซื้อมาจริงแล้ว

พิพากษาออกมาอย่างไรติดตามพร้อมกัน
กับคุณยุธยาตุ้มมีรายงานสดมาจากที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีครับ
สรุปแล้วนะครับคำวินิจฉัยของศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นสารชั้นต้นในคดีหวยสามสิบล้านนะครับสารได้มีคำพิพากษายกฟ้องในคดีที่
นายปรีชาไคร่ครวนนะครับได้ยื่นฟ้องในคดีอาญาต่อหมวดจรูนนะครับ
หรือว่าร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะครับในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรนะครับ
ผลการพิจารณาก็คือสารมีคำพิพากษายกฟ้องนะครับโดยให้เหตุผลค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ
โดยสารได้ใช้เวลาเริ่มอ่านคำวินิจฉัยนะครับตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที
จนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีใช้เวลาทั้งหมด สอง ชั่วโมงในการอ่านคำวินิจฉัย
ทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด หน้านะครับก็ได้เริ่มอ่านตั้งแต่คำให้การของพยานทุกๆฝ่าย
แล้วก็ได้เริ่มอ่านคำวินิจฉัยนะครับซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควร
แล้วก็ได้ให้เหตุผลอ่าในการวินิจฉัยครั้งนี้นะครับโดยอ่า
มีรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่เรียงไปก่อนนะครับ
ก่อนที่ทางฝ่ายของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
จะลงมาจากด้านบนแล้วก็จะมาแถลงอีกครั้งนะครับ
ตามที่ได้นัดหมายไว้นะครับโดยรายละเอียดนะครับ
ของคำวินิจฉัยนะครับที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ได้มีคำพิพากษายกฟ้องนะครับโดยมีรายละเอียดคร่าวเนี่ยนะครับระบุว่า
ฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับที่ทางเจ้าหน้าที่
จากหลายหน่วยงานนะครับทั้งกองปราบแล้วก็อ่า
ทางปอทนะครับได้ทำการตรวจพิสูจน์
ทั้งเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์นะครับแล้วก็ ข้อความเสียงนะครับ
คลิปเสียงต่างที่หลายคนพูดถึง
ก็มีการหยิบยกมาพูดในชั้นศาลนะครับ
ซึ่ง ทางด้านของผู้พิพากษาเองก็ได้อธิบายใน ข้อความต่าง
โดยระบุว่า ครูปีชาเจ๊พัด แล้วก็เจ๊บ้าบิน
ได้เซ็นยอมรับแล้วว่าคลิปเสียงต่างนั้น
เป็นคลิปเสียงของตัวเองจริงแล้วก็หลักฐานสำคัญอีกอย่างหนึ่ง
ที่สามารถนำสืบได้ ก็คือ เรื่องของ ข้อมูล
ที่ครูปีชาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับมีสัญญาณโทรศัพท์นะครับออกมาระบุว่า
วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนั้นครูปีชาได้เดินทางไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ซึ่งก็มีเลขท้ายสองหกเนี่ยนะครับ หลายชุดทีเดียวนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ซึ่งเป็นวันศุกร์นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ สารระบุว่า
ครูปีชาอาจจะนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น
ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม มา เรียกว่ามาเป็นเหตุการณ์ของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
เนื่องจากมีการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์จากเครือข่ายต่างที่ครูปีชาใช้
ระบุชัดเจนว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ครูปรีชาอยู่ที่โรงเรียนเทพมงคลรังสี
ซึ่งเป็นโรงเรียนของครูปีชาเองนะครับครูปีชาได้สอนอยู่ที่โรงเรียนทั้งวัน
จนถึงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีครูปีชาได้ออกจากโรงเรียนเทพมงคลรังศรี
เพื่อจะเดินทางไปรับลูกสาวอยู่ที่อีกโรงเรียนหนึ่ง
ซึ่งจะใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีจากการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์
ก็ยืนยันชัดเจนแล้วทางฝั่งของครูปีชาซึ่งเป็นโจทย์เอง
ก็ไม่สามารถ หาหลักฐานอย่างอื่นมา คัดค้านข้อมูลตรงส่วนนี้ได้
เหตุการณ์ที่ครูปีชาไปรับ สลากนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราจะไปรอฟังคำแถลงนะครับ
จากทางทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดรวมถึงร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลซึ่งตอนนี้ก็อาจจะใช้คำว่าเป็นผู้ชนะในคดีนี้ก็ว่าได้นะครับ

มาถึงนาทีนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ โล่งใจนะ

ปีกว่านี่ก็มันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง
ไม่ต้องอธิบาย ก็คงเดี๋ยวเดี๋ยว
จากการอ่านคำพิพากษาเมื่อสักครู่จะเห็นได้ว่า
หลักฐานทางหมวดค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ชัดเจนตรงนี้
ข้อมูลเหล่านี้คืออยากจะกล่าวขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณและขอบคุณท่าน ผู้จัดการคนเก่านะท่านธิติราช
แล้วก็ทีมงานของท่านเยอะแยะเลยนั้นนะ
ที่ทำความจริงให้มันปรากฏขึ้นมาจริง
แล้วก็ ขอบคุณ ผู้ที่ให้กำลังใจนะคนที่ให้กำลังใจเยอะแยะไปหมดเลย
ฝากสื่อด้วยแล้วกันขอบคุณครับ
ครับครับก็ อย่างนี้แล้วจะมีการฟ้องกลับหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
เดี๋ยวต้องปรึกษาทนายจริงเนาะ เราเราปรึกษา
เดี๋ยวเอาเรื่องคำพิพากษากันนะครับวันนี้เนี่ยที่ก่อนอื่นต้องขอบคุณศาล
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่วันนี้นะครับดำรงความยุติธรรม
แล้วก็ตัดสินมาเนี่ยด้วยพยานหลักฐานผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวพี่
สื่อมวลชนหรือประชาชนเนี่ยได้เห็นคำพิพากษา
แต่ว่ายกเอาวันที่ยี่สิบเจ็ดมานะครับมาเป็นวันที่สามสิบเอ็ดแทนนะครับ
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับศาลจังหวัดกาญจนบุรี

ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ

เอามาด้วยความยากลำบากนะครับหรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้
แต่วันนี้ความจริงปรากฏเนี่ยนะครับนอกจากตำรวจกองปราบแล้วยังมีตำรวจปอทด้วยนะครับ
ก็เป็นเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ เอาพยานหลักฐานมาเนี่ยนะครับ
ทำให้คนที่โกหกนะครับไม่สามารถจะหลุดรอดไปได้เลยนะครับ
วันนี้ผมคิดว่าคำพิพากษาออกมาเนี่ยชัดเจนนะครับชัดเจนในทุกประเด็น
เรื่องที่เราสู้คดีไปนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรก็แล้ว
แต่ว่าครูปีชามาไหมหรือพยานของเขาที่ให้การขัดกันเองนะครับ
วันนี้มีในคำพิพากษาหมดแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ
ประมาณสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงเนี่ยทาง ศาลยุติธรรมเนี่ย
เขาจะมีการอัพคำพิพากษาฉบับเต็มขึ้นนะครับ
ฐานอะไรที่มั่นใจว่าทำให้เราชนะคดีในส่วนนี้ครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับพยานของเขาเนี่ยพยานโจทย์เขาให้การขัดกันถ้าเกิดในสำหรับคดีอาญาแล้ว
ทางฝ่ายรัตนาพรนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือคำพูดของพยานของเขา
ได้วางหลักเอาไว้เลยนะครับว่าคลิปเสียง
ใช้พิสูจน์ได้นะครับไม่ว่ากระทำความผิดหรือไม่กระทำความผิด

เจ้าพนักงานท่านได้ตัดสินด้วยว่าได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย
เพราะว่าทางครูปีชาได้มีการ เซ็นยินยอมให้มีการคัดไปโดยชอบ
แล้วที่ผมเคยบอกกับพี่สื่อมวลชนว่าได้มีการรับคลิปเสียง
แต่ตอนนั้นผมออกมาพูดไม่ได้แล้วว่าโดนปิดปากไปแล้วนะครับ
เขามีการรับคลิปเสียงทั้งหมดเนี่ยครูปีชารับทั้งหมดสี่คลิปนะครับ
ไอ้คลิปว่าพ่อไม่ได้ซื้อนะครับสามสามเจ็ด
ข้างหน้าเป็นสามสามเจ็ดนะครับไม่ไม่ใช่เลขไอ้ห้าสามสามนะครับ
เหล่านี้เขาได้รับไปในชั้นพิจารณาในศาลหมดแล้วนะครับ
วันนี้ศาลก็เอาใช้ตรงนี้มาในการพิจารณาด้วยนะครับ
หลังจากนี้เราจะทำไมต่อไป ก็เดี๋ยวคงจะต้องไปปรึกษาพี่ทนายอาคมนะครับ
แล้วก็ทีมทนายนะครับว่าเดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อไป
เราคงจะไปเรื่องคดีแพ่งต่อนะครับ ในประเด็นของคดีแพ่งนี่จะมาฟ้องร้องประเด็นไหนยังไงบ้างคะ
เขาฟ้องเราไว้แล้วเขาก็มีการอายัดเงินไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะขอขอสารถอนอายัดเนี่ยแหละ
เพราะว่าผมคิดว่าหลักฐานมันชัดเจนนะครับเพราะว่าเรานำเสนอไปเนี่ย
เราเราเสนอคดีอาญาในคดีนี้ไปเนี่ยเรานำสืบแบบเต็มรูปแบบนะครับ
พยานหลักฐานถามค้านของเขาหรือว่าพยานหลักฐานที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ
เราขอหมายไป เรียกมานะครับ จะไม่มีการพิจารณา ฟ้องพยานเท็จเพิ่มไหมคะ
คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวเราขอคุยปรึกษากันก่อนกับคุณลุงจรูนว่าว่ายังไงนะครับ
คุณลุงจรูนเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวนะครับเพราะว่า ก็อยากไปใช้ชีวิตนะครับ
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดมีคนทำแบบนี้เรื่อยนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีคนมาเรียนแบบถ้าเกิดเราไม่ดำเนินคดีนะครับอันนี้คือเราจะมองในรูปของสังคมว่าสังคมจะได้ประโยชน์อันไหนมากกว่ากัน
อันนี้เดี๋ยวผมขอกลับไปตัดสินใจกับทางคุณลุงจรูนก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ครูปรีชาบอกว่าเกิด

ถ้าเกิดสารยกฟ้องครูปีชาก็จะเดินหน้าอุทธรณ์ต่อ
แต่อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดมีการสำนึกนะครับ
ว่าในการกระทำของตัวเองคำพิพากษาชัดเจนขนาดนี้แล้วนะครับ
ถ้ายังไม่สำนึกนะครับก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดีต่อไปนะครับ
เรื่องเงินรางวัลที่ถูกอายัดไว้อะคะตอนนี้จะยังไงต่อ

คุณจรูนพูดอะไรนิดนึงไหมคะ
คงไม่มีเรื่องอะไรจะพูดแล้วแหละก็ รอมาปีกว่าเนอะ

อยากจะให้มันถึงวันนี้เร็วแต่ก็ยังไงมันก็ถึงอยู่ดีถึงแม้ว่าจะช้า
หมดครับกว่าหนึ่งปีแปดเดือนที่ผ่านมาเฝ้ารอมา
อยากให้ถ่ายทอดความรู้สึกตอนนั้นหน่อยพอมาถึงวันนี้แล้วอะครับ
มันก็คงโล่งใจไปนั่นแหละแต่ที่ความจริงมันปรากฏให้เราเห็นนะเนอะ

ไม่ไม่ผมไม่ผมไม่ผมไม่มีเรื่องอะไรที่จะบอกเขาหรอกเพราะว่า
ถึงแม้ผมจะบอกไปก็มันก็เหมือนกับอย่างอย่างที่พูดเมื่อเช้านี้

ถ้าอย่างอีกฝ่ายหนึ่งเขายื่นอุทธรณ์เนี่ยครับลุงมีผลต่อการพิจารณาในการฟ้องร้องในคดีของเราต่อไปด้วยไหมครับ
ก็คงต้องดำเนินการ ไป เรื่อยจนกว่าคดีมันจะถึงที่สุดจริงอะเนอะ
แผนหลังจากนี้หลังจากที่รับฟังผลพิพากษาแล้วจะทำอะไรยังไงต่อไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ปรึกษากันดูก่อนว่ากับครอบครัวนะกับทีมทนายความว่าเราจะดำเนินการยังไง
ต่อ ตอนนี้บอกได้หรือยังคะว่าพอสบายใจขึ้นแบบนี้แล้วเงินทั้งหมดจะไปใช้จ่ายยังไงบ้างคะวางแผนยังไงคะ ให้ความสบายใจจริงๆแล้วนะผมไม่ได้หนักใจเลยเลยนะผมไม่ได้หนัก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
เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับประชาชนยังไงคะ
ผมผมว่าเอาเอาเอาเคสของผมเป็นตัวอย่างคดีตัวอย่างได้เลยแหละถ้าถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นมาอีกนะเกิดขึ้นกับใครแล้วก็เกิดขึ้นมาอีกก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีได้นะผมว่านะ
เรื่องเรื่องนี้นะครับศาลก็ได้วางหลักไว้นะครับเรื่องพยานบุคคลนะครับพยานบุคคลเนี่ย รับฟังต้องด้วยความระมัดระวังนะครับต้องมีพยานหลักฐานอื่นประกอบนะครับแตกต่างจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ โอเคนะครับทุกคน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
ที่สารได้เอ่ยถึงก็คือเรื่องของการแก้ไขสำนวนนะครับ
สารได้มีคำวินิจฉัยออกมานะครับว่ามีพนักงานสอบสวนของ
สถานีตำรวจภูทร กาญจนบุรีนะครับ
ซึ่งได้ให้ข้อมูลนะครับว่า
คดีการแก้ไขสำนวนนะครับที่
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้ มีการแก้ไขสำนวน
เกี่ยวกับเรื่องนี้ทางศาลได้พูดถึง พนักงานสอบสวนนะครับ
ที่เกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้าน ผมอาจจะไม่เอ่ยไม่เอ่ยชื่อถึงนะครับ
คำสั่งให้แก้ไขสำนวนจริงแล้วก็ยอมรับว่ามีการแก้ไขสำนวนให้กับตัวโจทย
ก็คือครูปีชาแล้วก็พยานนะครับทั้งเจ๊พัดนะครับ
นางสาวพัชริยาพรมตาแล้วก็เจ๊บ้าบินนางสาวรัตนพรสุภาทิพย์นะครับ
ได้มีการแก้ไขสำนวนต่างให้มีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะมี ผลการตัดสินที่ต่อเนื่องกันต่อไปนะครับ
ว่าจะมีคำวินิจฉัยอย่างไรในเรื่องของ การตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับทาง คาดว่าทางครูปีชาไคร่ครัวนะครับ
แล้วก็ทนายความนะครับนายวรยุทธ์บุญวงศัย
ก็คงจะลงมาให้กับสื่อมวลชนสัมภาษณ์นะครับ
ว่าจะมีแนวทางต่อไปในการต่อสู้คดีต่อหรือไม่
หรือว่าจะหยุดลงแค่นี้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นนั้น
ครูปีชาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนตลอดนะครับ
ว่าจะถ้าหากมีการยกฟ้องจริงก็คือ
ไม่สามารถฟ้องหมวดจรูนได้ในข้อหายักยอกทรัพย์หรือว่ารับของโจรนะครับ
ก็จะทำหน้าที่ต่อไป ใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
ก็คือ ใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์นะครับซึ่งสารจะให้เวลาหนึ่งเดือนนะครับ
ในการกลับไปศึกษาคำวินิจฉัยแล้วก็เขียนคำโต้แย้งต่อคำวินิจฉัยของศาลนะครับ
ซึ่งสารเองก็ระบุ ในขณะที่รับฟังด้วยนะครับว่า
มันเป็นสิทธิ์ของทาง โจทย์นะครับที่อาจจะบอกว่าเป็นผู้แพ้ก็สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ
ซึ่งการยื่นอุทธรณ์นั้นก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะสืบพยานเพิ่มเติมมายืนยันได้นะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นนั้นเดี๋ยวต้องรอฟังจากทางท่าทีของทางครูปีชานะครับว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับ
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับคดีที่หลายคนติดตามมาเกือบสองปีวันนี้มีคำพิพากษายกฟ้องไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคดีหวยสามสิบล้านครับ
ยุธยาตุ้มีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลจังหวัดกาญจนบุรีครับ

สรุปให้คุณผู้ชมฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งครับว่าวันนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับมีการอ่านคำพิพากษาของศาลชั้นต้นยกฟ้องนะครับในคดีที่ทางด้านของครูปรีชานั้นเป็นโจทยื่นฟ้องข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรทางด้านของหมวดจรูญนะครับก็เป็นอันว่าเป็นการยกฟ้องก็หมายความว่าทางด้านของหมวดจรูญ
จะมีการเดินหน้าเรื่องของคดีความต่อไปอย่างไรครับ
นี่คือความคืบหน้าทั้งหมดของคดีที่เราก่อติดมาในวันนี้ครับ
และช่วงนี้กลับไปติดตามข่าวอื่นของทางสถานีครับ